คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของการจี้ปล้นธนาคารกันบ้างนะครับ
ตำรวจตรังแกะรอยจากภาพวงจรปิดตามรวบตัวคนร้ายที่ใช้มีดคัตเตอร์
ตำบลห้วยยอดจังหวัดตรังซึ่งอยู่ติดกับรั้วของสพห้วยยอดเลยนะฮะ
โดยคนร้ายสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า
ใช้มีดคัตเตอร์ขนาดเล็กบุกคมขู่พนักงาน
แล้วก็กระโดดข้ามเคาน์เตอร์กวาดเงินสดที่อยู่ในลิ้นชักไปเกือบ แปดหมื่น บาท
แล้วขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
กล้องวงจรปิดของธนาคารจับภาพวิธีการและพฤติกรรมของคนร้ายได้อย่างชัดเจนนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจเร่งคลี่คลายคดี
โดยแกะรอยจากกล้องวงจรปิดจนตามรวบตัวได้
ทราบชื่อนายวรายุทธ์รอดทุกข์หรือว่ายุทธ์อายุ สามสิบ ปี ซึ่งเป็นคนจังหวัดตรัง
จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสาภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ

ไอ้ที่ทำลงไปเนี่ยเพราะความคึกขนอง

เพราะเคยมาใช้บริการธนาคารธนชาติสาขานี้เป็นประจำ
แล้วก็รอจังหวะที่รอปภนั้นออกไปทานข้าว
หลังเกิดเหตุได้หลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
แล้วก็ได้ใช้จ่ายเงินเพื่อซื้ออาหาร
ตอนนี้เหลือเพียง หกหมื่นแปดพัน บาท
เท่ากับใช้ไปประมาณ หมื่นสองหมื่นสามพัน นะฮะ
เมื่อสอบค้นประวัติพบว่าเคยต้องหาคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ในพื้นที่จังหวัดสุราธานีแล้วก็คดียาเสพติดมาก่อนหน้าแล้วนะครับ
จากนั้นพลตำรวจโทรณสินผู้สาระผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
และตำรวจในพื้นที่ก็ได้คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ท่ามกลางชาวบ้านและประชาชนที่มาดูเหตุการณ์จำนวนมากนะครับ
หลังทำแผนก็ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งดำเนินคดีต่อไป
ด้านของนายเทพาน้ำรอบผู้จัดการธนาคารธนชาติสาขาห้วยยอด
ก็มอบช่อดอกไม้ผ่านพลตำรวจโทรณสิน
เพื่อเป็นการขอบคุณแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจ
ให้กับพี่น้องตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับ